ทุกผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะ
เป็นเปิดแฟ้มคดีดังที่ต่อเนื่องจากตอนก่อนหน้านี้ นะ ค่ะ
ตอนนั้นเรานำเสนอเรื่องของเฮียเลี้ยงเฮียเลี้ยงนี่เป็นเจ้าพ่อคาเฟ่ในอดีต
แล้วก็ถูกคนร้ายเนี่ยยิงจนเสียชีวิตค่ะคนร้ายที่จับได้เนี่ย
บอกว่าต้องการชิงทรัพย์อืมตอนนั้นเนี่ยคนเนี่ยมองไปที่เฮียสมยศนะ
ซึ่งเป็นเจ้าพ่อคาเฟ่ในรุ่นราวคราวเดียวกันขึ้นมาพร้อมกัน
ซึ่งเขาก็เคลียร์คดีไปเรียบร้อยว่าไม่เกี่ยวข้องแต่ สุดท้ายในเวลาผ่านมาเนี่ย ค่ะ
เสียสมยศหรือว่าเฮียสมยศสุธางกูลอดีตเจ้าพ่อคาเฟ่ก็ถูกคนร้าย
รอบยิงเสียชีวิตเหมือนกันนะฮะ
หลังจากที่เคยเกิดเหตุขึ้นกับเฮียเลี้ยงติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คนร้ายลอบสังหารสมยศสุทางกูล อดีตเจ้าของพระรามเก้าคาเฟ่ ปิดตำนานเจ้าพ่อคาเฟ่
กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีมือปืนลั่นไกลสังหารสมยศสุธางกูล
ขณะเปิดประตูก้าวขึ้นรถที่ลานจอดรถหลังร้านหูฉลามย่านคลองตันกรุงเทพ
กระสุนพุ่งเจาะด้านหลังสองนัดเมื่อเขาหันกลับไปมองก็ถูกยิงใส่ใบหน้าหนึ่งนัดจนล้มลง
ก่อนมือปืนยิงซ้ำเข้าที่ศีรษะอีกหนึ่งนัดรวมสี่นัดสิ้นใจจมกองเลือดอยู่ข้างรถ
รัศมีสุธางกูลภรรยาคู่ชีวิตเชื่อว่าคนร้ายรู้ความเคลื่อนไหวของสามีมาโดยตลอด
กล้องวงจรปิดเห็นภาพคนร้ายไปดักรอจนเธอกับสามีรับประทานอาหารมื้อค่ำจนเสร็จ
และฉวยโอกาสเข้ามาจ่อยิงอย่างเลือดเย็น
ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลและกองปราบปรามระดมแกะรอยกลุ่มคนร้ายนานนับเดือน
กระทั่งจับกลุ่มพานุพงศ์รัศนามือปืนได้ที่ย่านจรรย์สนิทวงศ์
สารภาพรับงานด้วยค่าจ้างถึงสามแสนบาทแม้ไม่เคยรู้จักกับสมยศมาก่อน
แต่ตัดสินใจรับงานนี้เพราะต้องการทดแทนบุญคุณ
สังหารเริ่มจากพานุพงศ์ได้รับการติดต่อจากกฤษดาใจเอม
ผู้ที่เคยชุบเลี้ยงเขาในวัยเด็กให้ไปทวงหนี้นัดคุยงานกันที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ย่านครองสามวาโดยมีชมชัยนรงค์เป็นผู้จ้างวาน
แต่จากการทวงเงินเปลี่ยนเป็นการยิงแทน ชมสารภาพรับงานจากบุคคลหนึ่ง
ให้ติดต่อหามือปืนด้วยค่าจ้างหนึ่งล้านบาท
ขณะที่กฤษดายอมรับสนิทสนมกันกับชมเพราะเคยร่วมเป็นทีมฆ่าเผาอำพรางเสี่ยอ้วนโรงเกลือ
ที่จังหวัดสาแก้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่วนมนตรีเจริญรัตน์ผู้จัดหาอาวุธปืน
และรถจักรยานยนต์ให้การปฏิเสธขณะที่จิมรพันธ์หนูเทียนคนที่ขี่รถจักรยานยนต์
ถูกจับกลุ่มได้ในเวลาต่อมาให้การปฏิเสธเช่นกัน
แต่ตำรวจมีพยานหลักฐานแน่นหนาผู้ต้องหาทั้งหมดมีความเชื่อมโยงกัน
ขณะที่ปมสังหารมีการสืบสวนทั้งประเด็นการวิ่งเต้นล้มคดี
ความขัดแย้งธุรกิจและจากความใกล้ชิดอาจนำไปสู่การสั่งตาย
เป็นสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องของ การหักหลังเรื่องเงินส่วนหนึ่งครับ
หลายล้านบาทครับ เงินเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าทำอะไรฮะ เกี่ยวกับการไปว่าคดีครับ
ในยุคที่คาเฟ่เฟื่องฟูสมยศสุธางกูลและอดีตเพื่อนรักบุญเลี้ยงอรุณฤทธิกุล
ขับเคี่ยวธุรกิจกันอย่างดุเดือดแต่หลังสิ้นชื่อบุญเลี้ยงในปี สองพันห้าร้อย
สมยศไร้คู่แข่งแต่เมื่อตลกหลายคณะหันเข้าสู่วงการโทรทัศน์
ธุรกิจคาเฟ่เริ่มร่วงโรยตามการเวลาสมยศผันตัวเข้าสู่เส้นทางการเมือง
ลงสมัครสอสอแต่ไม่เป็นดั่งหวัง
ชื่อของเขาหายไปกระทั่งถูกคมกระสุนปลิดชีพ
ปิดตำนานเจ้าพ่อคาเฟ่คนสุดท้ายด้วยวัย หกสิบสอง ปี